หนึ่งเหตุการณ์ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วก็สะเทือนขวัญคนไทยอย่างมากครับ

รำลึกหนึ่งปีการจากไปของคุณแตงโมนิดาหลายคนอาจจะสับสน
ตกลงแล้วนับหนึ่งปีวันไหนกันแน่

ตกจากเรือยี่สิบสี่กุมภาประมาณสี่ทุ่ม

กุมภาเป็นวันที่พบร่างของเธอลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงประมาณบ่ายๆนะฮะ

วันนี้ครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ครบรอบการจากไปของคุณแตงโมนิดา
ดาวอีกหนึ่งดวงที่ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว
บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีคนดังมีแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งท่าเรือนี้ที่เป็นข่าวกันอย่างมากและต่อเนื่องในช่วงปีที่แล้ว

แฟนคลับเขานำกระทงทำจากซังข้าวโพดเดี๋ยวลองดูกันหน่อยคุณผู้ชมคุณมิ้นครับ
ดูให้ดีว่ากระทงนี้หน้าตาเป็นอย่างไร
ภาพมุมแคบค่อยขยายกว้างให้เห็นชัดหน่อยฮะ
นี่ครับมีความหมาย เกี่ยวพันกับ ค่ะ เหตุการณ์เนาะ
นอกจากนี้มีดอกไม้มีรูปภาพสวยๆของคุณตังโมวางเรียงรายอยู่เต็มท่าเรือครับ
แล้วถือเลิกดีตอน สิบโมงห้าสิบเก้า จุดธูปปักไปที่กระทงบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณแตงโมตามความเชื่อ
แล้วเขาก็ร่วมกันร้องเพลงเพลงหนึ่ง เพลงนี้ชื่อว่าเพลงความทรง

ไลท์ของพิธีเมื่อช่วงเช้ามีการเปิดภาพปริศนา
คุณจิ๊บเป็นตัวแทนแฟนคลับของคุณแตงโมอ้างว่าเป็นหลักฐานใหม่
ที่จะมาทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
แล้วก็บอกกับนักข่าวว่าภาพที่เห็นนี้
เป็นภาพที่คุณแตงโมมาเข้าฝันอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้
อาจจะไม่เชื่อนะบางคนบอกแบบนั้นนะครับ
แต่คุณจิ๊บเขายืนยันว่าคุณแตงโมมาเข้าฝันเธอจริงก่อนจะจัดงาน
แล้วคุณจิ๊บก็มีความคิดว่าจะจัดงานครบรอบการจากไปของคุณแตงโม
ด้วยการพาแฟนคลับไปล่องเรือฮะ
แต่ในฝันเนี่ยคุณตังโมบอกว่าไม่อยากให้ลงเรือกันแล้ว
อยากเห็นงานออกมาเป็นแบบนี้มากกว่า
แล้วคุณแตงโมก็กระซิบบอกกับคุณจิ๊บเป็นตัวแทนแฟนคลับนะฮะ
อยากจะให้ภาพภาพนี้เป็นเหมือนภาพในตำนานอย่างโมนาลิซ่า
ก็คือภาพที่เขามีการเปิดออกมาชุดไทยชุดนี้ครับ
ตื่นขึ้นมาคุณจิ๊บไปขอภาพนี้จากพี่ปลาฟินาเล่เลยครับ
เจ้าของห้องเสื้อที่สนิทกับคุณแตงโมมานาน
แล้วขออนุญาตเอามาตกแต่งเพิ่มเติม
เพื่อให้เป็นภาพแบบที่คุณแตงโมเขามาบอก
หลักฐานใหม่บนภาพนี้ก็คือ ภาพบนด้านซ้ายสุด เป็นรูปมือครับ
เดี๋ยวลองสังเกตไปพร้อมกันนะฮะ
สื่อความหมายว่าคุณแตงโมชูมืออยากให้คนช่วย
มีรูปสะพานด้านบนก็คือที่เกิดเหตุ
กับคนบงการอีกหนึ่งคนมีนัยยะหมดเลยเนี่ย
อักษรที่อยู่ด้านซ้ายถัดไปเป็นข้อความที่เคยเป็นข่าว
เนี่ยครับคุณผู้ชม ที่บอกว่าเป็นปริศนาก็คือ คือ
มีภาพใบพัดเรืออยู่ตรงหัวเข็มขัดกับที่เอว
ก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความภาพนี้อย่างไร
เลยเป็นที่มาของภาพปริศนาไงฮะ
คือถ้ามองภาพไกลก็จะเห็นคุณแตงโมใส่ชุดไทยสวย
แต่ถ้ามองรายละเอียดแล้วฟังแบบที่ตัวแทนแฟนคลับบอก
ก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยแบบนี้ฟังเพิ่มเติมครับ
ในฝันค่ะก่อนก่อนฝันจิ๊บก็สวดมนต์ปกติเนาะ
จริงจิ๊บเป็นคริสเตียนแต่ว่าพักหลังก็เริ่มมา
หันมาไหว้พระก็บอกเฮ้ยโมพี่จัดงาน เหมาเรือเลยนะ
ถ้าหนูอยากให้พี่จัดงานแบบไหนมาบอกพี่ด้วยว่าหนูโอเคไหม
อย่าเลย ไม่อยากให้ลงเรือเพราะเขาน่าจะมีความ อะไรกับเรือสักอย่าง
บอกไม่อยากให้ลงเรือกันแต่อยากให้มีรูปของเขาแค่รูปเดียว
ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ จะเป็นลำจะเป็นลำตรงนี้แล้วก็มีหลังคาอยู่ข้างบน
คือเราจะซ่อนแบบแนบเนียนมากด้วยความที่น้องโมบอกว่า
หนูอยากมีภาพขออนุญาตเอ่ยนะคะเหมือนโมนาลิซ่า
ที่เป็นภาพปริศนาและทุกคนจะจัดจดจำตลอดไป
จิ๊บคิดว่าเขารู้นะเนื่องจากว่าเมื่อเช้าจากจากการจุดทูปเออ
ถ้วยที่เราเอาใส่ข้าวอะค่ะลอยน้ำคลื่นซัดมาอย่างแรงอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าน้องน่าจะน้องรับรู้ค่ะว่าเราทำเพื่อน้อง
มีแฟนคลับแล้วก็มีตัวแทนแฟนคลับให้สัมภาษณ์
มีอดีตสสเต้มงคลกิจ ปรากฏว่ามีท่านนี้ด้วยคุณหน้าไหมฮะ
ทนายกฤษณะ อดีตทนายของคุณแม่ แล้วก็มีคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ครับ ทนายกฤษณะทนายแม่ อืม
เคยโพสต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมแล้วก็มีคุณสิตางบัวทองอะ
ค่ะแม่สิตางใช่ไหม แล้วก็ประกาศจะสู้เพื่อหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
ก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับ ในขณะที่อดีตสสเต้ในวันนี้เจอแล้ว
ก็เลยถามหน่อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านมาขวบปีหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
อัปเดตว่า คือตอนนี้ เจ็ด คดีเขาโดนฟ้องแพ่งและอาญากำลังทยอยเคลียร์อยู่
คดีที่โดนคุณกระติกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทั้งสองคดีศาลยกฟ้องไปแล้ว
แล้วตัว เองก็ กำลังเตรียมรวบรวม หลักฐานฟ้อง กลับคุณกระติก เรียกร้อย ล้านฮะ ซึ่ง ขณะทำ วิจัยจอภาพเป็นสี ดำล้วนหลานเป็นคนถ่ายรูป ก็ไม่รู้ ว่าเกิดอะไร ขึ้นนะโอ้โห

โดยใช้คดีความเป็นตัวบีบเพื่อให้ได้ความจริงออกมา เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ ก็